ดูขบวนการลักลอบตัดไม้ค่ะนี่บุกไปตัดไม้ถึงในเขตพื้นที่โรงเรียนเลยคุณภาคภูมิ
ที่โรงเรียนบ้านหนองม่วงขี้เหล็กนายางจังหวัดมหาสารคามนะคะ ไปลักลอบตัดไม้พยูงที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี
คนในพื้นที่ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการกับคนร้ายเหล่านี้หน่อยค่ะ
ร้อยเอกกันอเนกปรีการสังกัดกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคาม
ร่วมกับนายกันเผ่าพงศ์อัครเดชกำนันตำบลหนองม่วง ผู้ใหญ่หนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ก็เข้าไปดูเนี่ยค่ะร่องรอยต้นพยูงที่โรงเรียนบ้านหนองม่วงขี้เหล็กนายาง
ต้นพยูงเนี่ยอยู่หลังอาคารเรียนนะคะ ถูกตัดไปต้นหนึ่งอายุกว่าสองร้อยปีค่ะ ครับ
เส้นรอบวงต้นเนี่ยสองร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางเก้าสิบเซนติเมตร
ความยาวสิบสามเมตรถูกตัดหายไปท่อนความยาวประมาณสองเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะ
แสดงว่าเอาไปได้ด้วย เอาไปได้ค่ะเนี่ยลักลอบไปตัดคุณ
ครูสนองร่มเย็นครูเวรนะคะเขาบอกว่าเขาไปร่วมงานบุญกระถิ่นภายในหมู่บ้าน
ก็คือแอบเข้าไปตัดตอนคุณครูเขาไม่อยู่ในโรงเรียนไม่มีใครอยู่
โรงเรียนตอนนี้เหลือไม้พยุงแค่สี่ต้นเท่านั้นเองค่ะ ตำบลหนองม่วงเองนะครับ
ก็มีการลักลอบตัดไม้พยุง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ
ซึ่ง สามครั้งแรกนี่อยู่ในโรงเรียนบ้านโนนม่วงของตำบลหนองม่วง
แล้วก็นี่คืนเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืน ที่โรงเรียน
ซึ่งพวกผมเองก็ตามคำสั่งนโยบายของท่านนายอำเภอครับ
ส่วนอาการว่าให้ดูแลจัดเวรยามป้องกัน นะครับ
แต่ก็ไม่สามารถหลุดรอดไปได้เราก็มีทางเกลือ
ซึ่งเมื่อคืนเองพวกผมก็ได้มาดูแลรักษาความเรียบร้อยอยู่ที่
งานบ้านม่วงอยู่ใกล้ ๆใช่ครับอยู่ใกล้ๆ พอดีมีงาน
ก็เลย จ้องฉวยโอกาสจังหวะนั้นเพราะมันมีเครื่องเสียงมันดัง
ครับเครื่องเสียงดังซึ่งจริงแล้วก็เสียดายนะครับ
อยากให้ทางราชการหน่วยงานที่รับผิดชอบจริงนะครับ
ช่วยแก้ไข ซึ่งไม้พยุงส่วนนี้ก็อยากให้ลูกหลาน
ในตำบลเราได้ดูแลว่าเป็นไม้ที่มันมีอายุสองร้อยกว่าปีนะครับ
ยังไงก็ขอฝากทาง ส่วนราชการทุกส่วนว่าทางทหารทางตำรวจ
ทางปกครองด้วยนะครับฝากท่านผู้ใหญ่ถึงท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยครับ
ครับคือไม้พยูงนี่เป็นไม้ห่วงห้ามนะฮะใช่ค่ะ
เป็นไม้ที่มีราคาแพงเป็นไม้เนื้อดีไม้มงคล บ้านเรา เป็นไม้ห่วงห้ามที่ต้องขออนุญาตในการตัดนะครับ
แล้วทางจีนนี้เขาต้องการมาก ใช่ก็เลยมีขบวนการลักลอบตัดไม้พยุงเป็นข่าวอยู่บ่อย ครั้งมากนะคะ ใช่
แล้วก็อยู่ในพื้นที่เขตโรงเรียนแบบนี้ มีใบสั่งมาเลยอะ
คุณครูคนในพื้นที่ก็บอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ช่วยเข้ามาดูหน่อย
นะคะยังเหลืออยู่สี่ต้นค่ะ

ที่ไหนมีต้นไหนมีอะไรยังไงถ้ามาอยู่ในป่าลึกเนี่ย
ตามโรงเรียนตามวัดตามบ้านเนี่ยแอบตัดบทนะครับ